มาเริ่มเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมกับเรื่องของลาลาเบลและน้ำอุ่น
จากการเสียชีวิตของลาลาเบลนะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้ตอนสามทุ่มครึ่ง
สารก็มีการออกหมายจับน้ำอุ่นเป็นที่เรียบร้อยโดยสามข้อหา
พร้อมกับเข้าไปคุมตัวน้ำอุ่นที่คอนโดนำตัวไปสอบสวนทันทีนะครับ
ช่วงสามทุ่มที่ผ่านมาครับพนักงานสอบสวนสนบุคโลได้รวบรวมหลักฐานยื่นต่อศาลอาญาธนบุรีครับ
ซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วหลักฐานต่างสารก็อนุมัติออกเป็นหมายจับน้ำอุ่น
หรือว่านายรัชเดชวงธบุตรในสามข้อหาด้วยกันคุณผู้ชมอ่านตามหน้าจอตามไปด้วยนะครับ
วงเหนียวกักขังทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายข้อหานี้จำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปีครับ
พาไปเพื่อกระทำอนาจารย์และกระทำการกระทำนั้นทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายลงโทษบทหนักที่สุด
จำคุกไม่เกินสิบปีและปรับไม่เกินสองแสนบาท
กระทำอนาจารย์ข้อหานี้จำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกินสองแสนบาทเช่นเดียวกัน
ทีมข่าวของเรานะฮะก็ไปที่คอนโดทันทีที่สารออกหมายจับคุณผู้ชม
ก็ไปปักหลักดูความเคลื่อนไหวของน้ำอุ่นตั้งแต่สารออกไหมจับไปถามรปภ.
ก็ยืนยันว่าน้ำอุ่นยังไม่ได้หนีนะอยู่ในห้องในคอนโดนี่แหละนะฮะ
ไม่ได้หนีไปไหนซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาตำรวจก็มีการส่งสายสืบชุดสืบสวน
ไปเฝ้าน้ำอุ่นอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
สักพักหนึ่งนักข่าวต้องพากันย้ายไปที่สนบุคโรเพราะไปติดตามข่าว
หลังจากนั้นปรากฏว่าตอนสักตีหนึ่ง
ตอนแรกมีกระแสออกมาว่าตำรวจฝ่ายสืบสวนนครบานแปดได้บุกไปจับน้ำอุ่นแล้วจากคอนโดย่านตลาดพลู
แต่จริงแล้วตำรวจไม่ได้จับน้ำอุ่นได้ที่คอนโด
เพราะว่าในระหว่างที่ตำรวจชุดสืบสวนของนครบานแปดเฝ้าอยู่นั้น
แอบรับตัวน้ำอุ่นจากคอนโดนะฮะเพื่อจะออกไปข้างนอก
ตำรวจชุดสืบสวนก็เลยขับตามรถคันนั้นไป
กำลังจะขับมุ่งหน้าไปที่บ้านพักของพ่อแม่น้ำอุ่นที่อยู่แถวย่านบางบอน
ตำรวจก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มเพื่อขอหยุดรถ
แล้วขอตรวจค้นและปรากฏว่าน้ำอุ่นอยู่ในรถคันนั้นพอดีครับ
นั่งอยู่กับพ่อกับแม่นะฮะน้ำอุ่นนั่งอยู่ที่บริเวณด้านหลังสุด
สภาพเนี่ยสวมแว่นตาดำ มีแมสเนี่ยปิดปากปิดจมูก
สวมเสื้อยืดสีดำคลุมด้วยเสื้อยืดเป็นเสื้อยีนนะฮะแขนยาว
นุ่งกางเกงยีนคือปิดทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่หัวจนเท้าอะครับ
ใส่รองเท้าผ้าใบคือคลุมทุกอย่างเลยไม่ให้จำได้ว่าเป็นใคร
แต่ตำรวจเขาเขาแกะรออยู่แล้วเขารู้เขารอตั้งแต่คอนโดแล้ว

ถูกต้องครับสุดท้ายก็สกัดจับแล้วก็เจอตัวน้ำอุ่น
ตำรวจก็เลยแสดงหมายจับพร้อมกับอ่านข้อความทั้งหมดในหมายจับนั้นให้พ่อแม่และน้ำอุ่นฟังตั้งแต่ต้นยันจบ
สุดท้ายน้ำอุ่นยอมรับว่าผมเป็นบุคคลตามหมายจับ
ตำรวจก็เลยคุมตัวพร้อมกับแจ้งสิทธิ์ของผู้ต้องหา

ก่อนจะนำตัวน้ำอุ่นไปสอบสวนที่กองบังคับการสืบสวน

โดยคาดว่าจะนำตัวไปที่สนบุคโลกันต่อ
โดยก็จะให้ทางด้านของพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานแปดสอบสวน
แล้วก็เดี๋ยวจะแถลงข่าวในช่วงของเช้าวันนี้นี่แหละนะฮะ
ซึ่งนักข่าวเราไปประจำการเรียบร้อย

ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าคดีนี้เนี่ย

ก็ให้ความสนใจที่จะนำเสนอข่าว
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าพริตตี้คนหนึ่งเสียชีวิต
แต่มันมีอะไรต่างสะท้อนแง่มุมของสังคม

ตำรวจได้มีการขอสารอนุมัติออกหมายจับเสร็จสิ้น
นักข่าวก็กรูไปที่คอนโดเลย
อยู่ที่ตลาดพลูย่านเทิดไทยเนี่ยนะคะ

แล้วมีข่าวนักข่าวสำนักหนึ่งนะคุณคะ
ปรากฏว่าคนเข้ามาดูเยอะเลยนะคะ

เข้ามาดูในที่นักข่าวเขาไลฟ์สดด้วย

คนเต็มคอนโดเลยไลฟ์อยู่แล้วตัวเองก็นอนดูไลฟ์ที่คนไลฟ์พูดถึงตัวเองอยู่ในคอนโด หน้าคอนโดเออ
โดยไม่ได้มีการสะทกสถานใดทั้งสิ้นนะคะ
ทีนี้คนก็พอรู้ว่าน้ำอุ่นเข้าไปกลด่ากันเยอะเลยค่ะ
นี่นะรัชเดชวงธบุตรกำลังรับชม
คุณผู้ชมเนี่ย คนคอมเมนต์กันเพียบเลยมีสังเกตการณ์ด้วย เออ
ชาวเน็ตบอกว่ามีอารมณ์ดูไลฟ์สดเนอะโคตรเฮียเลย
บางคนก็บอกว่าชอบใจในความโง่ของมันติดโซเชียลพอกับเรื่องบนเตียงแบบนี้แหละง่ายดีนะคะ
บางคนก็บอกว่าชิวนะไอ้อุ่นโคตรจิตไอ้เฮียเนี่ยหลอนสุด
คือต้องเขาด่าเลยแหละคุณผู้ชมเราอ่านไม่ได้ ค่ะ
มากต้องใช้คำว่าล้นหลามล้นหลามมากที่เข้ามาด่าน้ำอุ่นกันเนี่ยนะคะ
ไปเฝ้าหน้าคอนโดของน้ำอุ่นแล้วก็รายงานเข้ามาในสตูดิโอสถานีของเราเป็นระยะระยะ
พอทราบข่าวว่าศาลออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตำรวจเตรียมเข้าชาร์จตัวไปจับกลุ่มตัวน้ำอุ่นที่คอนโด
ก็เลยออกมารอดูเหตุการณ์กันมากมาย
แล้วก็มีการใช้โทรศัพท์มือถือค่ะ
ถ่ายคลิปไว้ด้วยเพื่อเตรียมที่จะนำไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลกัน

อกจากนี้มีผู้ชายคนหนึ่งด้วยนะคุณผู้ชม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยค่ะมาจอดบริเวณทางเข้าคอนโดที่นี่แหละ
ตะโกนบอกว่าน้ำอุ่นโรคจิตฆาตกรโรคจิตมีจิตใจเฮี้ยมโหดมาก
ทำกับลาลาเบลเหมือนไม่ใช่คนโดยเฉพาะตอนลากไปมาในคอนโด
ก่อนที่ผู้ชายคนนี้ที่ไปตะโกนเสร็จสิ้น
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยค่ะ
สื่อข่าวเนี่ยสามารถบันทึกภาพไว้ได้ด้วยนะคะ โอ้
เนี่ยฮะมันเป็นต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือน
อารมณ์ของคนในสังคมค่อนข้างมากเหมือนกัน นะครับใช่ค่ะ
ตำรวจสอบปากคำยังคงสอบปากคำอยู่ตลอดเลยนะ
จนถึงตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ
กับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดอยู่ที่นั่นค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ ครับสวัสดียามเช้านะครับคุณทัศนัยแล้วก็คุณรัชพรนะครับ
ส่วนที่บรรยากาศสน.บุคโลขณะนี้นะครับ
ต้องบอกว่าผ่านไปแล้วกว่า หก ชั่วโมงนะครับ
สำหรับการสอบปากคำนายน้ำอุ่นหรือนายรัชเดชวงศ์ทบุตรนะครับ
ที่ตำรวจได้มีการนำกำลังไปจับกลุ่มที่คอนโดมิเนียม

ซึ่งตลอดการสอบปากคำในช่วงกลางดึกทั้งคืนมานี้นะครับ
ก็ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับจนถึงขณะนี้
แล้วก็มีรายงานมาว่าน้ำอุ่นนั้นยังคงปฏิเสธ
ในการมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลาลาเบล
และสามข้อหาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาไปนั้น
เจ้าตัวยังคงยืนยันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
โดยทิศทางของคดีนี้นะครับต้องบอกว่ามีความเคลื่อนไหวทันที
หลังช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มเศษของเมื่อคืนนี้
หลังจากที่ทางพลตำรวจตรีสำลิดตรงเตานะครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่า
ศาลอาญาธนบุรีได้อนุมัติออกหมายจับนายรัชเดชวงธบุตร
ก่อนที่ในเวลาต่อมาชุดสืบสวนสนบุคโล
ชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลแปด
จะนำกำลังไปที่คอนโดมิเนียมที่นายน้ำอุ่นพักอาศัย
กระทั่งช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ
ชุดสืบสวนได้มีการรายงานมาว่าการเกลี้ยกล่อมนายน้ำอุ่นให้เข้ามอบตัว

เพราะเจ้าตัวไม่ยอมเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกุมนะครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดที่ไปจับกลุ่มตัวก็เปิดเผยมาอีกว่า
นายรัชเดชมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัด
ก่อนที่เจ้าตัวจะโทรศัพท์ไปติดต่อพ่อและแม่

เพื่อกลับไปพักที่บ้านพักส่วนตัว
โดยชุดสืบสวนก็มีการสะกดรอยตามไปอย่างใกล้ชิด
ก่อนที่จะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่รถของนายรัชเดชแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง
ชุดสืบสวนจึงแสดงตัวพร้อมหมายสารเข้าจับกุม
ก่อนนำตัวในรัชเดชมาสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
ทั้งนี้ครับอย่างที่ผมได้มีการนำเรียนไปเมื่อครู่
ก็คือสามข้อหาที่ตำรวจแจ้งข้อหาไป
ก็คือหน่วงเหนียวกักขังทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พาไปเพื่อกระทำอนาจารและกระทำอนาจารนั้นนายน้ำอุ่น
ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
คุณผู้ชมครับก็อย่างที่แจ้งนะครับก็คือขณะนี้
ทางตัวนายน้ำอุ่นเนี่ยก็ยังคงถูกตำรวจนำตัวไปสอบสวน
ที่ชั้นสามของสน.บุคโลนะครับและขณะนี้ยังคงมีการสอบสวนอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาหรือว่าอีกสองชั่วโมงจากนี้นะครับทางพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็
ร่วมเดินทางมาสอบสวนขยายผลในคดีนี้ด้วยตัวเอง
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่สนบุคโลจนถึงขณะนี้ครับ

ก็อย่างที่บอกไปว่าคดีนี้เนี่ย
สาระสำคัญมันคือเรื่องของรายละเอียดต่างในทุกขณะเวลา
ว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร
เพราะฉะนั้นเรื่องการสอบปากคำต้องละเอียดมาก

ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ

คนที่มีความรู้เรื่องของข้อกฎหมายเนี่ย
เขาบอกว่าจริงมันเข้าองค์ประกอบความผิด
สามข้อหาเนี่ยตั้งตั้งนานแล้วก่อนที่ ศาลจะอนุมัติออกหมายจับก็คือ กักขัง หน่วงเหนี่ยวทำให้ผู้ อื่นถึงแก่ความตายอัน นี้เป็นการทำการประมาท ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเลยนะ พาไปเพื่อการอนาจารกระทำอนาจารอันนี้ อืม กักขังหน่วงเหนี่ยวเออค่ะ เออ อืม ครับ
ษณะของน้ำอุ่น เนี่ยมัน ครบองค์ประกอบ นี้ไง ค่ะ มันเข้าข่ายมันเข้าข่าย แต่ล่าสุดตัวเขาเองยังปฏิเสธทุก ข้อกล่าวหา
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะมีการออกมาแถลงข่าว
ต้องรอติดตามกันเราก็จะเกาะติดเรื่องนี้กันต่อไปนะครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นกุญแจสำคัญ
คือเรื่องของห่วงเวลาการตายของลาลาเบล
ตำรวจบอกว่าลาลาเบลนั้นเสียชีวิตระหว่างบ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่มของวันที่สิบหกกันยายน
ซึ่งไปสอดคล้องกับข้อมูลของนาฬิกาสมาร์ทวอร์ด
ที่บอกว่าหัวใจนั้นหยุดเต้นสักประมาณห้าโมงเย็น

เมื่อวานนี้ทางด้านของพลตำรวจตรีสำริทตรงเตานะครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดก็ออกมาเปิดเผย
หลังการประชุมร่วมกันกับชุดสืบสวนนะโดยกล่าวถึงช่วงเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบลว่า
รายงานจากแพทย์บอกว่าการเสียชีวิตน่าจะอยู่ในช่วงของบ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่ม
ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจต้องไปสอบปากคำพยานแวดล้อม
เพื่อระบุห่วงเวลาที่มันชัดเจนในการเสียชีวิต
ตอนนี้มีรายงานว่านาฬิกามันจับได้ว่าชีพจรหยุดเต้นตอนห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นนะฮะ
ประเด็นนี้ตำรวจยังไม่ยังไม่ได้รับผลการตรวจสอบอย่างเป็นทางการในเรื่องของเทคโนโลยีตรงนี้นะฮะ
กองบังคับการปรับรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าปอทเขาทำการตรวจสอบเรื่องนี้อยู่
หากได้มาแล้วก็จะนำไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปกระทบกันกับข้อมูลของแพทย์กับผู้เชี่ยวชาญ
มันแม่นยำจะใช้ระบุเรื่องของทางการแพทย์ได้หรือไม่
ระหว่างนี้ตำรวจจะสอบปากคำพยานอีก สองถึงสาม ปาก
เพื่อไปหาห่วงเวลาการเสียชีวิตที่ชัดเจน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าลาลาเบลเสียชีวิตในช่วงบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็น
คดีนี้จะอยู่ในความรับผิดชอบของสนบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เพราะว่ายังอยู่ในพื้นที่ใกล้บ้านจุดเกิดเหตุที่มีการจัดปาร์ตี้
แต่ถ้าลาลาเบลนั้นเสียชีวิตในช่วงห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็น
จะเป็นเส้นทางระหว่างที่น้ำอุ่นขับรถ
วิ่งไปที่คอนโดย่านตลาดภูนะครับ
ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตในช่วงหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม

ทำให้คดีความนั้นมันชัดเจนมากขึ้นได้
คือมันจะชัดเจนต่อการที่ว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาใคร

อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยทนายนิติธรแก้วโตมาออกรายการของคุณจอมขวัญเหลา
เนี่ยนะคะบอกว่าถ้าเกิดว่าลาลาเบลตาย
ห่วงเวลาที่ลาลาเบลเนี่ยยังปาร์ตี้ยังเป็นเอ็น
อยู่ที่บ้านบางบัวทองเนี่ย

อันนี้เข้าข่ายลักษณะคือเป็นการกระทำโดยประมาท

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนถ้าเกิดว่าเสียชีวิตระหว่างทางอยู่บนรถ

แจ้งข้อเก่าหาทั้งหมดนั้นต้องบอกแบบนี้ว่า
พ่อแม่ของน้ำอุ่นร่วมรับฟังด้วย

ผมรู้ไว้เขาเมาอย่างเดียวนะฮะ

คือต้องมีพยานสนับสนุนได้ว่าเขาน่าจะเสียชีวิตช่วงไหน
เพราะว่าถ้าเสียชีวิตเนี่ย สิบห้านาฬิกาเนี่ย
พี่น้องสื่อทุกคนทราบว่าเขาอยู่บางบัวทอง

สิบเจ็ดถึงสิบแปดเขาอยู่ระหว่างทาง
ถึงสิบเก้าเขาอยู่ในห้อง
นี่แหละเป็นเรื่องที่เราพินาในช่วงนี้
เขายังมีความรู้สึกว่า ที่เขาปฏิบัติอยู่เนี่ยก็
เขาคิดว่าเขาไม่ตาย
ไม่ทราบ ไม่ไม่ไม่
ทราบเพราะว่าเขาสามารถที่จะ พูดยังไงก่อนก็ได้
ทีนี้มันมีอีกประเด็นนึงนะคะที่มีกระแสข่าวบอกว่า
ตรวจพบเคตามีนหรือว่ายาเคนะ
ก่อนหน้านี้ใช่ไหม เออแล้วก็สารกระตุ้นกล้ามเนื้อในปัสสาวะของน้ำอุ่น
เรื่องนี้พลตำรวจตรีสำริทให้ข้อมูลเลยนะคะว่า
ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วไม่พบสารเสพติดและสารกล้ามเนื้อค่ะ
เดี๋ยวต้องรอผลตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ